แล้วก็มีข้อความบอกว่าผ้ายันและสายสินไม่เชื่อต้องพิสูจน์
ไทยรัฐทีวีต้องมาแล้วเรื่องแบบนี้

เราไปเราไปเราไปตรวจสอบให้เดี๋ยวดูข้อความในเพจที่เขาโพสต์เอาไว้ก่อนนะคะ
มีภาพแบบนี้นะคะแล้วก็มีข้อความบอกว่า
สิบกว่าปีกับศัยศาสตร์ที่ถูกฝังอยู่หน้าบ้าน
พ่อมีอาการป่วยไม่ค่อยสบายรักษายังไงก็ไม่หาย
ญาติผู้ใหญ่มาที่บ้านเลยทักว่าบ้านนี้มีของ
เขาชี้จุดพี่สาวขุดเองกับมือเจาะพื้นหน้าบ้านเอง
เจอทั้งตะปูตอกลงศพ กระดูกผีตายโหงและอื่นๆตามภาพ โอ้โห
ใครอยากมาดูที่บ้านมาเลยจ้านี่ค่ะ
แล้วก็บอกไทยรัฐทีวีต้องมาแล้วเรื่องแบบนี้

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ไปคุยกับนางสาวไซนับหายีมะเละอายุยี่สิบเจ็ดปี
และนายอิละสัยอาแวร์อายุสี่สิบเจ็ดปีซึ่งเป็นน้าชาย
ทั้งคู่พาไปดูเลยค่ะร่องรอยหลุมที่เขาขุดเจอ
สิ่งที่เขามองว่าเอ๊ะมันเป็นมนต์ดำคุณสัยอะไรหรือเปล่า
สองจุดตรงนี้นะคะแต่ว่าหลุมเขากลบปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่เขาชี้จุดว่าเนี่ยขุดตรงเนี้ยเจาะตรงเนี้ยแล้วมันเจอจริง
นางสาวไซนับบอกว่า หลังจากที่พ่อของเธอค่ะ
ตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดนะคะป่วยด้วยโรคประหลาดรักษาไม่หายมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
อยู่มาวันหนึ่งมีคนมาทัก ว่าขอไปดูที่บ้านหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ตอนแรกเธอก็ไม่เชื่อเพราะว่าไม่ถูกหลักทางศาสนา
แต่พอผู้รู้คนนี้ไปถึงทำพิธีเดินไปชี้จุดสองจุด
คนในบ้านก็เลยอะลองดูสองจุดนี้ใช่ไหมลองขุดดูก็ช่วยกันขุดนะคะ
ไปจนลึกก็ไม่เจออะไรแต่ว่าจากนั้นนะคะ
ให้คนที่ถูกกระทำเธอบอกว่าใช้คำว่าคนถูกกระทำอะนะ
ก็คือแม่ไปล้วงในหลุมโอ้โหเจอจริง
เจอค่ะพอเอาขึ้นมาก็สิ่งที่เจอมันมีผ้ายันนะคะ
มีสายสินแล้วเหมือนกับแบบมัดแน่นเลยอะค่ะ
ลนเทียนด้านในมีตะปูและมีกระดูกคนตาย
บอกทุกคนในบ้านตกใจมาก
ก่อนหน้านี้คนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุก็คือพ่อใช่ไหมคะ
มีอาการเหมือนเด็กร้องงอแงตลอดเวลาพูดไม่รู้เรื่อง
มีอาการแบบนี้มาเป็นสิบปีซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
พ่อมีอาชีพแบบเปิดบริษัทพาลูกทัวร์ไปประกอบพิธีฮัท
พิธีอุมเราะที่ซาอุดีอาราเบียแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์ด้วย
แต่อยู่ดีคือพ่อมาป่วยแบบนี้เป็นสิบปีแบบหาสาเหตุไม่ได้
สิ่งของมนต์ดำที่ขุดเจอก็เอาไปประกอบพิธีเผาทำลายเรียบร้อยแล้ว
ตัวนางสาวไซนับก็เลยบอกว่าฝากถึงหน่อย
ใครที่ทำเรื่องแบบนี้เรื่องศัยศาสตร์มนต์ดำเนี่ย
มันเป็นเรื่องผิดเป็นเรื่องบาปกรรมหยุดซะเถอะ
แล้วพอเจอสิ่งของที่ฝังอยู่ใต้ดินแบบนี้นะคะ
ขุดขึ้นมาไปเผาทำลายแล้วเนี่ยเธอบอกว่ามันแปลกมาก
ตรงที่ว่าพ่อของเธอค่ะป่วยเป็นสิบปีนะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว จากที่พูดไม่ชัดตอนนี้เริ่มพูดชัดมากขึ้นแล้ว
เก้าอี้อยู่ใกล้ๆเขาอะเขาบอกว่าอ่าได้เขาเห็นแล้วแล้วก็เขาก็เลยเดินไปชี้อะค่ะเดินไปชี้หมอก็แก่มากแล้วค่ะหมอนี่แก่มากแล้วตาก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เขามาชี้จุดอะคือจุด สองจุดคือลึกมาก
แล้วก็ไม่เจอแล้วก็เขาบอกว่าให้คนที่ถูกกระทำคนที่ถูกกระทำนี้

พอแม่เรางมงมมือลงคือพร้อม
คือคือถือแม่เหล็กในมือค่ะแม่เหล็กในมือ
แล้วก็ของนั้นก็ ขึ้นมาติดมือค่ะ
คือติดมือแล้วก็ติดมือแม่จนแม่แบบตกใจอะ
คือเขาก็บอกแหละว่าเขาแบบอยากจะให้ครอบครัวแตกแยก
แล้วก็คือคือทำอะไรคือผิดหมดอะ
คือในภาพตามภาพก็เขียนไว้ว่าปิดปิดหมด
แล้วก็เขาก็บอกก็เราก็รู้แหละว่าใครค่ะ
คนในครอบครัวก็บอกว่าตามหลักของศาสนาอิสลาม
เขาก็ไม่ได้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องมนต์ดำศัยศาสตร์อะไรนะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอันใดที่
มีผู้รู้มาชี้จุดแล้วพอขุดลงไป
แล้วมันเจอสิ่งของเหล่านั้นจริง
ก็ยังไงขอให้คุณพ่อแข็งแรงเร็วก็แล้วกันนะครับ